Cikgu.

แล้วก็เป็น

ซูซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

หลับหลับ

หลับหลับ

หลับหลับ

หลับหลับ

หลับหลับ

หลับหลับ

หลับหลับ

ขอบคุณทุกคน